เจอแบบนี้ใครไม่กลัวจะไหวเหรอ?
คุณคิดดูนะผู้ชายคนนึงเขาจูงมอเตอร์ไซค์มาแล้วหน้ารถมอเตอร์ไซค์เขานะ
มีมีดดาบอยู่มีมีดดาบอยู่อย่างเดียวไม่พอ
เป็นดาบคู่ด้วยนะ อ่าเป็นดาบคู่ขอเบียร์กินหน่อยดิ ครับ
ถ้าไม่ให้กูจะป้น โอ้น่ากลัวไหมล่ะคะ โอ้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
จรปิดของร้านขายของชำนะคือร้านนี้นอกจากเขาขายของชำข้างในใช่ไหม
ข้างหน้าเขาจะเป็นแบบเติมน้ำมันรถมอเตอร์ไซค์
นี่คือที่หนองไผ่ที่เพชรบูรณ์ค่ะ เขาเอามาโพสต์ลงในกลุ่มเลยนะ ครับ
ตอนแรกนะผู้ชายคนนี้นะมาถึงก็มาขอเติมน้ำมันมาซื้อน้ำมันห้าสิบบาท
บาทที่มีเงินจ่ายนะ แต่พอมาขอเบียร์ ไม่มีตังค์ไม่จ่ายเออและสุดท้ายนะ ค่ะ ไม่มีตังค์อะ
ก็บอกว่ากูไม่ชอบคนรวยเขาคิดว่าเจ้าของร้านเป็นคนรวย
แล้วเจ้าของร้านก็บอกถ้าผมรวยผมก็ไม่ขายของหรอกครับพี่
คือคนขายของเขาก็ต้องการได้กำไรจะนิดหน่อยก็เถอะ

แล้วสุดท้ายคนนี้ก็ออกไปก็บอกว่านึกว่ารวยถ้าไม่รวยไม่เป็นไร
รอดตกเป็นเหยื่อแล้ว แต่ทีนี้มีหลายคนที่เป็นเหยื่อของหนุ่มดาบคู่นี้นะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมาดูกันนะนี่นักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ไปเจอเจ้าของร้านก่อนคุณคมสรรพี่คมสรรเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์นี้
มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่สามที่ผ่านมาสักทุ่มหนึ่งผู้ชายคนนี้เขามาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแหละ
คือจูงมอเตอร์ไซค์แล้วมีดาบเป็นดาบสองเล่มอยู่หน้ารถค่ะ
มาเติมน้ำมันแล้วมาถามหาเหล้าขาวด้วย ที่ร้านไม่มีมีแต่เบียร์ ครับ
ทีนี้เขาก็เลยบอกอะเอาเบียร์ป๋องใหญ่มาป๋องดิทีนี้พอเอาเบียร์ไปให้อะ
คนผู้ชายคนนี้บอกเออไม่มีตังค์จ่ายแล้วแย่งกระป๋องเบียร์ไปเลยนะ
ทีนี้มีการบอกอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินในคลิปทั้งเกลียดคนรวยถามทำไมรวยรวยเหรอ
นี่ตอนนั้นแม่ยายเดินมาพูดไงว่าถ้ารวยจะมาขายของทำไม
เขาก็คืนกระป๋องเบียร์ให้ลองฟังพี่คมสรรหน่อยค่ะ
เขาก็ตะคอกอะครับ กูอยากกินน่ะ อะไรประมาณนี้ครับ
ผมก็บอกว่าไม่ได้ครับ แล้วเขาก็พูดออกมาว่าไม่งั้นกูป้น ป้นนะ
อะไรประมาณนี้ครับผมก็ผมก็บอกว่าปล้นก็ไม่ได้ครับนะครับ
เดินออกมาเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่ามึงรวยนักเหรอ
ผมบอกแม่ยายผมได้ยินแม่ยายผมก็เลยตอบว่าไม่รวยหรอก
ถ้ารวยแล้วจะมาขายของทำไม ส่งเบียร์คืนให้กับผมนะครับ
แล้วจากนั้นเขาก็นะครับไปสตาร์ทรถนะครับ แล้วก็ ออกไปจากที่ร้านเลย
เออนี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับร้านพี่คมสรรเนี่ยไม่ใช่ที่แรกนะ
เพราะว่าหลังจากที่มีการเอาไปโพสต์ในกลุ่มคนอำเภอหนองไผ่
เพื่อเป็นการเตือนภัยแล้วบางคนบอกโอ้โหนี่ก็เคยเจอเหมือนกัน
ทำไมรู้ไหมฮะนี่เจอว่าขี่มอเตอร์ไซค์
แล้วก็มิดดาบสองเล่มอยู่หน้ารถสักลายขึ้นไปถึงหัวเลยนะ
เอาลายศักดิ์มาขู่คุณเอาลายศักดิ์มาขู่ด้วยนะมีคนหนึ่งเจอ
แล้วบางคนบอกคนนี้แหละมาเคาะประตูบ้านเสียงดังตอนเที่ยงคืน
อยู่วังชงโคมาขอน้ำมันมาขอน้ำรถมอเตอร์ไซค์หมด
พูดจาก็พอจะโอเคอยู่แต่ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นัก
แต่ที่เห็นเหมือนกันก็คือมีดาบมาสองเล่ม
บางคนเข้าไปแซวเลยนี่ทะลุมาจากสมัยอายุทยาหรือเปล่า
ดับคู่มาแบบนี้ใช่ไหมจริงเอาจริงคนสักลายก็
คนน่ารักมีเพียบเลยมันไม่เกี่ยวกับการสักลายหรอก
แต่พฤติกรรมของเขานี่สิที่เขามาทำแบบนี้แล้วตอนนี้นะ
คมสรรเจ้าของร้านไปแจ้งความไว้แล้วค่ะคุณผู้ชม
ที่สพนไผ่เจ๋งเจ๋งไม่ได้ชมพี่คมสรรนะ
แล้วก็ไม่ได้ชมผู้ชายคนนี้แต่ผู้ชายที่มาก่อเหตุ
เป็นคนหนองไผ่เคยติดคุกมาก่อนคุณ

ตอนนี้กำลังตามตัวเจ๋งมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ

เพราะว่าเอาอาวุธมีดไปเที่ยวขี่ไปนู่นมานี่
คนเพชรบูรณ์เขาก็กลัวนะครับ